ไหนก็พูดเรื่องของช้างแล้วพาไปที่จังหวัดขอนแก่นครับที่นั่น เขาจัดงานบุญเทศมหาชาติประจำปีงานนี้ ค่ะ
ประธานของงานนี้นะครับขี่ช้างไม่ได้จับตั๊กกะแตน
แต่ว่าขี่ช้างโปรยทาน โปรยทานไม่ธรรมดา สองแสน บาทเลยนะครับ
โอ้โหงานนี้เขาจัดใหญ่จริงที่วัดสว่างนนเพียง
ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับจัดงานบุญเทศมหาชาติประจำปีสุดยิ่งใหญ่
มีคุณชวีวันคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
เพราะว่าคุณชวีวันเนี่ยได้นำเงินสดส่วนตัว สองแสน บาทมาทำบุญเป็นเงินโปรยทานตามภาพ
นี่เห็นเลยครับ เป็นไงประชาชนมา ใช่ โอ้โห เงินสดส่วนตัวเหรอคะ สองแสนบาทนี่นี่นี่เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะไม่ใช่เหรียญนะคะ ครับ ไม่ใช่เหรียญครับที่โปรยลงมาเนี่ยเป็น ธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทมีทุกสีทุกไซ เป็นอะไรเอ่ย

ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังได้ฟังเทศฟังธรรมข้อคิดแล้วก็เพลิดเพลินกับงานนี้อีกด้วยนะครับ
โอ้โหได้บุญกันไปอิ่มบุญกันไปแล้วยังได้ฟังเทศมหาชาติ
ซึ่งเป็นกุศลใหญ่นะคะถ้าเกิดได้เข้าไปร่วมฟังเทศฟังธรรมกันแบบนี้